ถ่ายคลิปก็เอาโบกมือเซไฮบ๊ายบายกัน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาเกิดเป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพขณะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เรือล่มนะคะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเรือที่แล่นผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
บรรทุกนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะคะ

สิบลำอย่างที่เห็นเขาก็เรียงตามกันมา
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยโบกมือทักท้ายกับคนถ่ายคลิปด้วย

ส่วนอันนี้คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ค ผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ก็เห็นเลยจังหวะที่เรือกำลังจม
แล้วก็สังเกตดีจะเห็นว่าคนกระโดดออกมาจากเรือเยอะมากนะคะ
ก็เขียนแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้โดยสารที่เสียชีวิตด้วย
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปอีกคลิปหนึ่งค่ะ
ที่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่เรือกำลังจมลงอย่างรวดเร็ว
เขาบอกว่าเวลาที่จมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ยี่สิบวินาที

คือเร็วมากแล้วเรือเป็นสองชั้นคือการที่จะออกมาจากชั้นล่างเนี่ย

ซึ่งผู้ใช้งานเฟซบุ๊คคนนี้เขาก็เผยแพร่คลิปขณะเรือจมลงสู่ลำน้ำเจ้าพระยาแล้ว
ก็คือความยาวคลิปเต็มประมาณหนึ่งนาที
น้ำหนักเกิน เนี่ยค่ะก็จะเห็นเลยว่าคนหนีกระโดดลงมาแล้วบางคนขึ้นฝั่งได้
แต่บางคนยังลอยคออยู่ในน้ำแล้วเรือก็จมลงไปแทบจะมิดลำนะคะ
โดยเรือลำนี้เป็นเรือขนาดใหญ่สองชั้นความยาวสามสิบเมตรกว้างแปดเมตรค่ะ
ก็จมแบบเอียงแบบนี้นะคะอยู่ในแม่น้ำ
ก็อย่างที่รายงานไปว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยสิบห้าคนแล้วทั้งที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ที่โรงพยาบาลแล้วก็ยังคงมีผู้สูญหายอยู่ยังไม่รู้ด้วยว่ารอดชีวิตหรือไม่